นี่คือดวงต้องเฉาก่อนถึงจะดังหรือยังไงฮะ

คืออย่างนี้นะ สิ่งที่แพทย์เป็นเนี่ยมันเป็นละครซ้อนชีวิต หลายๆอย่าง
มันยากในการอธิบายคือหนึ่ง วันที่แพทย์เข้ามา
มันมีตัวตนที่อยากจะเป็นกับสิ่งที่ต้องเป็น
จนกระทั่งหาตัวตนเจอแล้วอยากจะเป็นแล้วก็เป็นอย่างที่เป็น

โอ้โหอย่างแพทย์นี่ต้องเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาแทรก

ช่วงนี้แหละฮะปีนี้ดีกว่าราศีไหนในปีนี้มีเกณฑ์จะพระศุกร์เข้า

คำว่าพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกเนี่ยเป็นคำรวม
เป็นคำรวมที่บอกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกแปลว่าอะไรรู้ไหม
พระศุกร์คือความสุขพระศุกร์คือความเจริญ
พระศุกร์คือการมีทรัพย์มีรักที่สมหวังในรัก
พระเสาคือความทุกข์การพลัดพรากการสูญเสีย
คนพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกคือมีแล้วเสีย
พบแล้วจากมันเกิดสภาวะที่สุขและทุกข์อยู่ร่วมกัน
เพราะฉะนั้นคนที่เกิดขึ้นและเป็นไปมากที่สุดเนี่ยในเวลานี้
พระเสาทัพลัคนาราศีเกิดแม้จะมีเรื่องดีเข้ามา
ก็มีเรื่องทุกภาระธุระมากมาย
เพราะฉะนั้นพิจิกกับพฤศพชัดเจนครับ
อันที่จริงแล้วเนี่ยชอบหรือไม่ชอบไม่รู้
ถ้าดูจากในดวงเรื่องความรักแล้ว
แพทย์มีดาวหนึ่งดาวสุก ไม่เสีย
เขาไม่ใช่ผู้หญิงที่จะเป็นผู้หญิงหาสามีดีไม่ได้
ดาวคู่ครองในดวงชะตาเป็นเกษตราธิบดี
ดาวคู่ครองเป็นเกษตราธิบดี
คู่ต้องเป็นคนมีความรู้การศึกษา เป็นคนดี

คู่แท้ของแพทย์จะมีลักษณะอย่างนี้
มีความเป็นคนที่เป็นผู้ดีเฉลียวฉลาดวุฒิภาวะครบ

เข้าใจไหม ดี คือ

ในดวงชะตาเนี่ยแพทย์จะได้คู่ครบทุกรส
ทั้งเป็นผู้ดีมีการศึกษามีความคิดเข้าใจโลก
แล้วก็มีสภาพที่เข้าใจครอบครัวอบอุ่นแล้วก็เป็นคนที่เก่ง

มันเป็นไปตามธรรมดาเขาเรียกว่าดอกไม้ริมทาง

โลกนี้มันไม่มีอะไรที่มันมีความเสียหายหรอก
แพทย์เป็นหนึ่งในสิ่งสี่ประการที่ไม่เสียหาย

สาราคนจะเข้าไปพักไปนั่งมันก็ไม่ได้เสียหาย
นารีมันไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะคบกับใครแล้วต้องจบไป
อันนี้คือต่างหากสุดท้ายยูจะได้คู่ดี
คู่ที่มีความรู้การศึกษาคู่ที่ดูดี
คู่ที่สามารถร่วมชีวิตพ่อแพทย์ต่อไป
ไม่ใช่เป็นแค่แพทย์แค่เป็นพิธีกรรับจ้าง
แต่อาจจะเป็นเจ้าของรายการและอาจจะไปเปิดโรงเรียนต่อ
อาจจะเป็นคนสำคัญเป็นผู้บริหารอะไรอีกหลายอย่าง
เพราะยูมีดาวกลุ่มตัวเองเป็นเกษตราธิบดี
แปลว่าเป็นของตัวที่ได้รับโอกาสไม่ใช่แค่ค่าจ้าง

เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่บ่มเพาะในสิ่งที่แพทย์เป็น
ก็คือสิ่งที่เรียนรู้นี่คือถูกนี่คือผิดนี่คือเกินไป
สังคมรับไม่ได้ปรับมาตรงพอดีดีกว่า
เพราะอะไรรู้ไหมในโลกนี้เราจะดูคนคนหนึ่งเนี่ยนะ

แต่ต้องดูว่าความกระตันยูเป็นเครื่องหมายของคนดี
ก็แพทย์ก็กระตันอยู่กับพ่อแม่มากนี่ใช่ไหม
ดูแม่ขนาดนี้มันคือความเป็นเครื่องหมายของคนดี

คนเราก็มีสิทธิ์จะมีอารมณ์หลากหลาย

อาจจะวีนแตกกับคนบางประเภทเพราะมันมารุนแรงกับเราก่อนก็ได้ใช่ไหม
ก็ธรรมดาบางคาบางทีมันไม่ได้

กดก็เด้งมาแค่นั้น
จัดไป แล้วอีกนานแค่ไหนถึงจะเจอเนื้อคู่ ก็นัด กัน
หนูกำลังกังวลตรงนี้มาก

ก็ไม่ต้องไปโทษใครเพราะมันเป็นเรื่องของ
การเจอและจากเป็นธรรมดาของโลกใบนี้

ถ้าเจอก็แปลว่าบุญนำพาวาสนานำไป

ก็มันต้องจากกันอยู่แล้วคนหมดบุญต่อกัน
คู่แท้ลักษณะบอกไปแล้ว

มาวันนี้ไม่ผิดหวังเลย จะได้คน

ไม่ใช่คู่แท้ที่จะร่วมชีวิตอย่างแน่นอน

ตัดเล็บตัดเล็บดูผิวพันธุ์อะไรหลายอย่างเขาเป็นคนรักสะอาด

ข้อที่สอง แพทย์จำไว้เลย

จะต้องเจอจากการทำงาน

จากการทำงานจากการร่วมงาน

ไม่ว่าจะเป็นคนที่ร่วมงาน
เป็นลูกของผู้บริหาร
หรือใครแล้วเกี่ยวข้องกับงาน

เอางี้นะ ใครวะ ยังไม่มีจริงๆด้วย มัน

เข้าใจไหมเป็น งานในหน้าที่ เขา อาจจะเป็นเจ้าของ
กิจการจ้างเธอไปเป็นพิธีกร

เป็นเจ้าของที่ เคยจ้างเธอทำงาน
คือเราเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนเฉยๆค่ะ

เคยไปไปไปเป็นพิธีกรแล้วเขาเป็นแข

ยังมียังไม่หมดข้อที่สาม นี่ก็จะฟันทงให้ใช่ให้ได้เลย ขยาย
ขยายต่อ ไอ้การทำงานเนี่ยในโลกนี้มีมากมายก็บอกแพทย์และให้สติกับคนอื่น
คำว่าคู่เจอจากการทำงานเนี่ยมันสื่อสารต่อว่า ปัตนิกรรมะเกษตร
เกษตรไม่ใช่แปลว่าการเกษตรหมายถึงว่าเขานั้นรวยอยู่แล้วแต่ดั้งแต่เดิม
แต่ถ้าเกิดเขาคบกับแพทย์เมื่อไหร่เออแพทย์พี่ว่านะเราน่าจะเปิดบริษัทร่วมกัน
แล้วพี่ซัพพอร์ตเรื่องเงินอย่างนี้แล้วแพทย์ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แบ่งหน้าที่กัน
เกื้อกูลไม่ใช่แค่การไปกินข้าวไปดูหนังไปฟังเพลงไปทะเลหรือกอดกัน

จริงๆแต่ก่อนนะแพทสเปคเยอะมากแต่ว่าด้วยความที่เราผิดหวังมา เยอะอะค่ะ อืม
สเปคเราก็เลยไม่เหลือละแต่ก่อนแพทจะแบบว่าอยากได้คนแก่กว่าอยากได้คนสูงกว่า
ชอบผู้ชายขาวหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราก็ได้มาหมดแล้วแหละแบบที่ที่เราคาดหวังไว้

ถูกต้องค่ะคุณแม่พอเรา เราได้มาหมดแล้ว เรา

ไม่อยู่ เราก็เลยลดมาตรฐานทุกอย่างลง เออเออ

หลายๆคนคิดอย่างนั้นแต่แพทเชื่อว่าในในหลายๆหลายๆสิ่งมันก็ต้องมีข้อดีไม่งั้นแพทคงอยู่ไม่ได้ เพราะอะไร
เราลดมาตรฐานของผู้ชายที่โอเคล่ะ
คุณเป็นถึงนางเอก แน่นอนว่าคุณมีสิทธิ์เลือกผู้ชายที่แบบเลิศเลิศเลอเลอ ค่ะ
คุณจะเลือกรวยขนาดไหนหล่อขนาดไหนคุณสามารถจินตนาการได้
แต่อยู่ดีคุณบอกไม่เอาแล้วจินตนาการเหล่านั้นลดมาตรฐานลงมา
ลดลงมาคืออย่างนี้เนื่องจากว่าพอเราเราก็เจอมาหลายรูปแบบอย่างที่อาจารย์บอก
แล้วสุดท้ายมันก็ไม่ happy มันมีทั้งเราทิ้งเขาและเขาทิ้ง

ไม่ใช่แค่เขาทิ้งเรานะคะ มันก็มีในส่วนที่รวยมาก

ไม่ใช่หมายความว่าทุกวันนี้แพทโดนทิ้งอย่างเดียวหลายๆคนจะเข้าใจอย่างนั้น

เคยมีไหมคบกันจนแบบเพราะว่าแพทย์เป็นคนจริงจังมากเลยดูท่าทางแล้ว
วางแผนที่จะมีครอบครัวเป็นเรื่องเป็นราวเคยไหม
ไม่เคยค่ะ เราแค่คิดว่าวันหนึ่งเราน่าจะเจอคนคนนั้นแต่มัน ยังไม่ยังไปไม่ถึงสักที ที อืม อืมอืม
พอเราเจอแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากได้แค่คนที่เข้าใจเรา
เพราะเพราะแพทย์รู้สึกว่าแพทย์ทำงานเนี่ยแพทย์สามารถหาเงินได้
แพทย์ก็ไม่คาดหวังว่าจะต้องให้ผู้ชายมาดูแลเราหรือใช้เงินเขา
เราอยากได้แค่ความรักจริงๆอะความรักที่จะอยู่กันไป
แบบประคับประคองกันไปในวันที่เราล้มในวันที่เราเจ็บหรือในวันที่เราต้องการความช่วยเหลือ
เราไม่ได้ต้องการเงินหรือนามสกุลเขาละเราไม่ได้อยากเป็นเซเลบไฮโซ
เราอยากเป็นคนธรรมดาที่เรามีกำลังใจที่อยู่ข้างๆเราที่ เราหันไปแล้วเราเจอตลอดอืม
ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหนเราเราอยากได้แค่นั้นจริง
ทีนี้พอเราลดมาตรฐานเราอยากได้แค่นี้เราไม่มีสเปคความรวยความจนละ
มันก็เลยกลายเป็นว่าใครก็ได้ที่ ที่จริงใจกับเรา เราเลยได้มาเจอแบบแบบคนล่าสุดไงอืม อืม
แล้วเขาก็สามารถเอาชนะใจเราด้วยเวลาแปดเดือนมันนานมากนะคะ
สำหรับการทำให้เราเหมือนเดิมในทุกๆวันเป็น ระยะเวลาแปดเดือนอืม
แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่เราก็เลยต้องแบบจบไป
พอมาถึงจุดหนึ่งด้วยความรักที่ แม่เราผิดหวังด้วย
เราก็รู้สึกว่าบางทีการแต่งงานมันไม่ใช่ที่สุดหรือไม่ใช่อะไรในการตัดสินเรื่องความรักละ
มันเป็นแค่พิธีที่จะทำให้ทุกคนแค่รู้เฉยๆว่าเรามีเรามีสามีนะ เรามีคู่ครองอืม
แพทย์ก็เลยคิดว่างานแต่งงานสำหรับแพทย์มันไม่ได้สำคัญ
แต่ไม่ได้หมายความว่าแพท ไม่ได้หมายความว่าแพทไม่อยากมีชีวิตคู่แพทอยากมีคู่ ไม่ได้มองภาพนั้น
แพทย์พูดตลอดว่าแพทย์เป็นคนอยากมีคู่
แต่แพทย์แค่ไม่ได้อยากจะต้องจัดงานใหญ่โตหรือทำให้ทุกคนแบบ
เฮ้ยเรามีเรามีสามีเป็นของตัวเองแล้วนะอะไรเงี้ยเราไม่ได้อยากมีแบบนั้น
แต่เราอยากมีแค่คนข้างกายเฉย เขาอาจจะไม่ต้องวางเงินเป็นสิบล้าน
แค่เขาไปกราบเท้าแม่แพทแล้วขอด้วยความจริงใจว่าเขาจะดูแลผู้หญิงคนนี้ได้ดีที่สุด

เอาอย่างนี้นะแต่งหรือไม่แต่งไม่รู้ล่ะแต่ประเด็นสำคัญคือ
หลังจากวันที่เจ็ดสิงหานี้เป็นต้นไป ไม่เกินแปดเดือนแพทจะต้องได้เจอคนคนนั้น
หลังจากแปดเดือนไปแล้วนับตั้งแต่วันที่เจ็ดสิงหาคมปีนี้
บวกไปแปดเดือนหลังจากนั้นหนึ่งปีมีโอกาสแต่งงานหรือเป็นไปในลักษณะอย่างไรอย่างหนึ่งก็ได้

ฟันธงนี่นี่ นี่
ตาคิดนะเหมือนจะไม่อยากได้ ไม่อยาก
คือกำลังไม่แพทเป็นคนแบบว่าประมวลประมวลเวลาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าโดยโดยส่วนหนึ่งคืออย่างที่บอกคือ เราก็เรารู้ไว้เราก็ดีเราก็
แพทย์อยู่ดีๆแม่เป็นคนที่เมื่อก่อนมาไปไหนมาไหนกับแพทย์
อยู่ดีแม่เริ่มป่วยตั้งแต่เมื่อไหร่
แพทย์ถึงค่อนข้าง ที่จะใช่ใช่จ ถึงกลัวความรักเหมือนกัน

ถึงห้าปีดีไหม แม่หนูเหรอคะ
แล้วแล้วถ้าเกิดแพทย์ถามว่ามันจะหนักหนาสาหัส
แพทย์รอดมาจนถึงปัจจุบันนี้

จะเป็นอะไร เออจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันคุ้มค่าที่สุดแล้ว
แล้วมันก็จะอยู่กับแพทย์ไปตามที่แพทย์อยากให้อยู่

คือเอ่อก็เป็นคนอารมณ์ดีอะ
แต่คือคุณแม่เขาเดินไม่ได้เพราะว่าเขาล้มใช่ไหมคะ

โอเคไหมคือแพทย์ก็ไม่ได้หมายความการล้มและการเดินไม่ได้
แค่นั้น เองแต่มันก็ จะลำบากคนดูแล อืมอืม
ในการยกอุ้มเปลี่ยนผ้าอ้อม
เปลี่ยนแพมเพิร์สรวมถึงอาบน้ำณตอน
คุณแม่อาจจะพูดได้ไม่เป็นคำแต่ว่า คุณแม่เป็นคนอารมณ์ดี
คือเราเราเป็นคนดูท่านแล้วเราอารมณ์ดี ใช่ อารมณ์ อารมณ์ดี ขึ้นใช่ไหม อารมณ์
ดีขึ้น ก็จะมีปัญหาแค่เรื่องการกิน
คืออาจจะเริ่ม เริ่ม ลืมเคี้ยวชอบ อม ข้าวลืม การเคี้ยวเพราะฉะนั้นต้องมี คนบอกตลอด

น้องสาวค่ะแพทจะมีน้องลูกพี่ลูกน้องคนโตที่แพทจ้าง ให้อยู่ไปเลยอืม
ให้ดูแม่แล้วก็มีพี่เลี้ยงอีกคนนึง

พี่สาวนี่เขาเป็นตั้งแต่แพทจำความได้
ก็คือเขาเขาช็อตเลยเขาเออ
เนื่องจากว่าเขาแม่เล่าให้ฟังว่าเขาเป็นไข้สูง
คุณแม่กลับมาดูไม่ทันแล้วเกิดช็อกชักไปแป๊บนึงอะค่ะ
ทำให้สมองเขาเหมือนขาดออกซิเจนพอ

อย่างที่อาจารย์บอกคือแพทก็รู้สึกว่าตัวแพทโชคดีจริงๆนะ คะในใน อืมอืม

มันอาจจะเป็นบุญของของแพทย์จริง ๆ เพราะในวันที่แพทย์น่าจะไม่รอด
แพทกลับรอดมีมีก็สบายไม่ได้เหนื่อยอะไร
ในวันที่เราก็ไม่คิดว่าเราเราจะมีวันนี้
จุดณวันนี้เลยนะคะเราก็มีกลับมาได้ อืม
ทุกอย่างมันเป็นไปในสิ่งที่เราก็ไม่ได้คาดหวังไว้

เราทำงานตามหน้าที่ของเราจนมาเจอพี่โน่
เราไม่ได้คิดอะไรเลยถึงขั้นว่าจะต้องเป็นแฟน
เราชื่นชอบเขาเราอยากแซวเขา

เราเคยผ่านมาหมดแล้วในวันที่เราเราเคยดังมากเงินเยอะแยะ
เราเคยอยากได้อะไรเราเคยซื้อให้กับตัวเองเยอะแยะไปหมด
กลับกลายเป็นว่าทุกวันนี้ไอ้สิ่งที่เราอยากได้
มันมันคือรอยยิ้มของครอบครัวค่ะ
หลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ดาวเสาร์ยกมะเร็งชะตาไปสองปีครึ่ง
มันคือช่วงดวงแตกระมัดระวังการตั้งคันก่อน
ก่อนที่จะได้แต่งงานหรือก่อนที่จะได้ถึงเวลาอันควร อืม